ตกลงแล้วลุงพลจะได้ประกันตัวไหม
ทางฝั่งของทนายตั้มทางฝั่งของป้าแตนเอง

สรุปแล้ววันนี้ค่ะสารจังหวัดมุกดาหารเนี่ยอนุญาต
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
ด้วยวงเงินประกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

เงื่อนไขที่สองห้ามข่มขู่พยาน
เงื่อนไขที่สามห้ามยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน

ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
นะคะครับนี่คือเงื่อนไขทั้งหมดที่ลุงพล

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านกกตูม

ก็คือดูแลลุงพลให้ปฏิบัติตาม

อย่างเคร่งครัดถ้าลุงพลผิด
เงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยนะคะ
สารมีสิทธิ์พิจารณาสั่งเพิกถอน
การปล่อยตัวชั่วคราวหรือมีคำสั่ง
ที่เห็นสมควรได้ทันทีเลยนะคะ ผู้ที่จะไปดูตรงนี้เนี่ยผู้กำกับดูแลผู้ต้องหา
คือผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านกกตูม

สารท่านอาจจะมองว่าอยากจะให้ผู้ใหญ่บ้าน

ท่านผู้ชมครับนายชัยพลวิพา

อายุยังไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้น
พ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และข้อหากระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ถ้าดูจากข้อหาเหล่านี้เนี่ย
จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่านายชัยพลเนี่ยไปทำร้ายหรือว่าฆ่าเด็กโดยตรง
แต่เป็นเรื่องการพาเด็กไปจากบ้าน แล้วเอาไปทอดทิ้งไว้
จนเด็กเนี่ยขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิต แล้วมีการอำพราง
หรือว่าสร้างพยานอ้างอิงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นแก่การกระทำความผิด
อะไรประมาณอย่างนี้แต่วันนี้เขาได้รับการประกันตัว ใช่ค่ะ
คือในแง่ของกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
การเป็นผู้ต้องหาไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิด
ก็ต้องรอการพิพากษาจนถึงชั้นศาล

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำ

คือสุดท้ายแล้วเราต้องรอดูคำตัดสินของศาลเท่านั้น
ถึงจะสามารถบอกได้ว่าตกลงแล้วลุงพล เป็นผู้กระทำความผิดหรือว่าบริสุทธิ์ ครับ

เข้ามาดูแลคดีเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ให้กับนายชัยพลนะครับ
หลังได้รับการประกันตัวแล้วออกมาจากศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับทุกผู้ชมครับ

นะฮะคือเข้าไปตั้งแต่เช้านี่ก็แปดชั่วโมงได้ นะฮะ ค่ะ
ก่อนที่ศาลท่านจะมีคำสั่งออกมาเมื่อช่วงเย็น
นายชัยพลวันนี้กล่าวทั้งน้ำตาเลยนะฮะ

ร้องไห้ครับวันนี้นี่ครับ
บอกดีใจที่ได้โอกาสออกมาต่อสู้คดี
ก็ดีใจที่สารท่านให้ความยุติธรรม
ยืนยันว่าจะทำตามเงื่อนไขทุกอย่างได้อย่างแน่นอน
เพราะไม่เคยมีพฤติกรรมในการหลบหนีอยู่แล้ว
เพราะว่าตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ก็มีบรรดายูทูบเบอร์เนี่ย
มาคอยไลฟ์ตามติดชีวิตอยู่ทั้งวันอยู่แล้ว

จะไม่ตามติดช่วงเดียวก็คือช่วงเวลานอน

ส่วนที่ถูกกล่าวหาในคดีต่างของน้องชมพู่
นายชัยพลบอกว่าก็พูดไม่ออกนะฮะ

นายชัยพลสุดท้ายเนี่ยยอมรับว่าที่ตัวเองถูกกล่าวหาในคดี
ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่เป็นหลานสาวเนี่ยนะ

ความรู้สึกเหมือนเพลงที่ร้องออกมา
ที่เขามีคนแต่งให้แล้วเขาร้องในโรงพักเมื่อคืนด้วย
ที่ร้องออกมาผ่านห้องขังอะเหรอคะอันนั้นคือร้องให้น้องชมพู่เหรอคะ

เพราะเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
นายชัยพลบอกว่าภาพความน่ารักของน้องชมพู่ยังติดตาเขาอยู่เสมอ
หากบอกอะไรได้อยากบอกกับน้องชมพู่ว่าให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดี
เมื่อวานในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สพกกตูมเนี่ย
เขาก็ร้องเพลงออกมาเพราะคิดถึงน้องชมพู่หลานสาว
หลังจากได้รับการประกันตัววันนี้สิ่งแรกที่จะทำคือกลับบ้าน
ไปรับการผูกแขนเพื่อเอิ้นขวัญหรือว่าเรียกขวัญ
จากชาวบ้านกกอกและชาวยูทูบเบอร์
เพราะเป็นธรรมเนียมประเพณีของชาวภูไทย

อันดับแรกนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณ นะครับ ไม่ตาม ไม่มี
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความยุติธรรมนะครับ

แล้วก็จะสู้ทุกอย่าง

อั้นตันใจไหมลุงเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา เรามันมันมันมันไม่ใช่

ที่ที่ได้มีโอกาสออกมาสู้คดีครับ
ลุงมองว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้ค่ะ

ก็เท่าที่ผมได้ดูนะครับ
วิธีการทำงานของศาลมุกดาหารนะครับ
ท่านก็มีความยุติธรรมมากนะครับ

ภาพความน่ารักของน้องชมพู่

นักข่าวก็ถามอยากบอกอะไรกับลุงพลไหมสามีเนี่ย
เดี๋ยวฟังนะฮะ ก็ค่อยๆดูต่อไปนะครับ ลูกรออยู่ที่

กอดกันยัง กอดหลายครั้งแล้ว โอเคนะ

บอกว่าขอขอบคุณศาล

ไต่สวนฝ่ายผู้เสียหายไปสามปาก

และไม่เคยไปข่มขู่พยานตามที่ถูกกล่าวหา
และตัวเองก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
นายสิทธาหรือว่าทนายตั้มบอกว่า
ดำเนินคดีอาญากับตำรวจด้วยนะครับ
ที่ไปเสนอสารออกหมายจับนายชัยพล
รวมถึงตำรวจที่ลงบันทึกประจำวัน

ด้วยว่าจับกลุ่มนายชัยพล

และจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัศดร
ก็คือนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ
ที่สภาผู้แทนรัศดรในวันอังคารหน้าด้วย
ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานตำรวจที่
เกี่ยวข้องนะครับกับการยื่นคำร้องขอออกหมายจับนะครับ
เพราะผมมองแล้วยื่นคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องที่เป็นเท็จ
ทำให้ศาลหลงเชื่อนะครับว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
นะครับวันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับ
ลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยแต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้
แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่าลุงไม่มีใครทราบเรื่องหมายจับ
จนเข้าไปที่บ้านตอนหกโมงเช้าในวันที่สอง
นะครับแล้วลุงพลจะไปทราบได้ยังไงเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ
ที่จะดำเนินคดีที่ตอนที่มีการจับกลุ่มลุงพลเนี่ย
คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เซ็นชื่อในบันทึกจับกลุ่ม
ผมก็เสนอสารท่านเองครับว่า ถ้าเกิดเรื่องเนี้ย
เรายินดีนะครับให้สารตั้งเงื่อนไขได้เลยว่า
ถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับ
หลังจากวันนี้นะครับก็ให้ถอนประกันได้เลย
นี่ฮะหลังจากที่ออกมาจากศาลก็ให้สัมภาษณ์อยู่ที่หน้าศาลนะครับ
คือท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อข่าวนี้เลยฮะ

คือในมุมหนึ่งท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้ เบื่อจังเลยเนี่ย
ข่าวลุงพลข่าวน้องชมพู่ความจริงแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในคดีนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง

หายออกไปจากบ้านแล้วพบเป็นศพในภูเขาหลังบ้าน

ความระทมทุกข์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ช่วงเนี่ยพ่อกับแม่ของเด็ก
ถูกกล่าวหาถูกมองด้วยซ้ำว่าฆ่าลูกตัวเองหรือเปล่า

เอาละวันนี้มีผู้ต้องหาซึ่งผู้ต้องหาก็อย่างที่เราย้ำ

จนกว่าสารจะมีคำพิพากษาออกมา

แสดงความดีใจแสดงความยินดีกัน

เขายังมีคนที่เป็นผู้สูญเสีย ที่เป็นพ่อแม่เด็กซึ่ง เขาก็ยังต้องไปต่อสู้ ทางคดีใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แม้ว่าคนที่ดำเนินคดีหลักจะคือตำรวจในการฟ้องร้อง
หาหลักฐานต่างเพื่อจะดูว่าเอ๊ะคดีนี้เนี่ยเด็กเกิดอะไรขึ้น
ใครทำอะไรเด็กเด็กถึงเสียชีวิต ค่ะ